เมื่อวานนี้ใครเห็นภาพก็ต้องบอกว่าโอ้โหอะไรจะโหดกันขนาดนี้ นั่นน่ะสิ
ผู้ชายคนนี้ความจริงเป็นตำรวจบ้านด้วยนะ
ฉุดกระชากลากถูภรรยาไปนะผู้ชายคนนี้อายุสี่สิบแปด
ภรรยาอายุหกสิบนะฮะ
นายอำนาจจีนรำหรือว่าในช้างนะฮะ
สุดท้ายเนี่ยเขายอมปล่อยภรรยาเขามา
เอากุญแจมือสับข้อมือนี่ติดกันเลยนะ

นี่ฮะแล้วค่ำเนี่ยก็ปล่อยออกมานะครับ
ภรรยาชื่อนางเสงี่ยมอายุหกสิบนะฮะ
เมื่อวานเราเจอกับภรรยาของเขาได้คงได้คุยไปแล้ว

แต่เมื่อวานนี้ยังตามหากันอยู่ว่าในช้างอยู่ที่ไหน

นี่เป็นภาพตอนค่ำที่นางเสงี่ยมเนี่ยได้รับการปล่อยตัวออกมาแล้ว

ก็ได้รับการอาการก็บาดเจ็บอยู่
อ่อนเพลียถลอกปอกเปลือกนิดหน่อย

แต่เนี่ยค่ะถลอกตอนโดนตอนโดนฉุดกระชากลากถูไปกับถนนอะ
หมูแดงมาเลยเนี่ยเห็นไหมฮะ
ส่วนตัวของนายอำนาจ
นายอำนาจเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
กลางดึกคืนที่ผ่านมาตำรวจ
ไปไล่ตามจนเจอตัวจับกลุ่มตัวได้แล้วนะครับ
จับได้ที่ปากทางเข้าบ้านยางตำบลบ้านยาง
ห่างจากบ้านที่เกิดเหตุสามกิโลเมตร

นี่ฮะคำถามก็คือว่าโอ้โห
ไปทำขนาดนี้ทำไมนั่นภรรยาตัวเองไม่ใช่เหรอ ค่ะ
ตามข่าวบอกพยายามจะไปของง้อขอคืนดีเพราะว่าเขาไม่อยู่ด้วยแล้ว พอง้อไม่สำเร็จก็ถึงขั้นเนี่ย

คือนอกจากจักรยานยนต์แล้วเนี่ยมีอาวุธมีดด้วย
กุญแจมือด้วยนะครับท่านผู้ชมครับที่ใช้ก่อเหตุตอนนั้นนะครับ
ตำรวจก็เลยคุมตัวไปสอบสวน
ที่โรงพักนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้น
ที่บ้านพรมนิมิตรตำบลชุมเห็ดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีลำ
เมื่อคืนนี้ก็สอบไปรอบนึงนะฮะวันนี้ตำรวจนำตัวนายอำนาจมาสอบปากคำเพิ่มเติม
นายอำนาจเนี่ยเขาสารภาพนะฮะ ว่าเขาก่อเหตุจริงนะ
คือเขาบอกว่าอย่างนี้ฮะเขาบอกว่าช่วงที่นางเสงี่ยมภรรยาเขาป่วยเนี่ย
แล้วไปอยู่บ้านน้องสาวเนี่ยโอ้โหไปอยู่สองสามเดือนไม่ติดต่อกันเลย
เขาก็เลยระแวงว่าจะไปมีคนอื่นหรือเปล่า แล้วทุกครั้งเวลาไปหาก็ไม่คุยด้วย
เขาก็เลยน้อยใจ ตัดสินใจบุกไปหานางเสงี่ยมที่บ้านหลังเกิดเหตุเพราะอยากเจอหน้า
แต่ทางฝั่งของนางเสงี่ยมหรือว่าลูกหรือญาติญาติเมื่อวานนี้เราคุยด้วยบอกว่าโอ้โหใครเขาจะไปอยู่ด้วย

ขอเงินตลอดขอเงินไม่ได้ทุบตีตลอด
จนเขาต้องขอเลิกถามว่าเอาแล้วจะเอาเงินไปทำอะไรเอาจะไปซื้อยาบ้า

นี่เป็นอาสาตำรวจเป็นตำรวจบ้าน

งงเหมือนกันเขาเป็นสายล่อซื้อหรือเปล่าคะ

มีกุญแจมือนะเอามาเนี่ยเอามาทำร้ายเมียตัวเองอดีตเมียอดีตเมียนะฮะ

เขาบอกว่าวันนั้นบุกไปหานะต้องการเจอหน้า
อยากเห็นหน้าแต่อดีตภรรยาก็เฉยชาอีก
ผมเลยโมโหจับใส่กุญแจมือ
แล้วก็ฉุดกระชากลากถูเลยเพื่อจะพาไปเคลียร์ปัญหาหัวใจ

ต้องเคลียร์กันรุนแรงขนาดนี้เลยเหรอคะ

นี่ฮะ ยืนยันว่าทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
เพราะยังรักเขามากนะ
ส่วนที่ปล่อยตัวกลับมาเนี่ย
ก็เห็นว่าอดีตภรรยาเนี่ยเมื่อคืนนี้เนี่ย
รับปากว่าจะกลับมาคืนดีกับผม

มากครับ ผมชอบเขามากครับ ครับ

รักเขามากครับ ผมชอบเขามากครับ

เราทำเราทำอะไรมั่งเมื่อวานนี้
ผมไปแค่ใส่กุญแจมือแล้วก็พาเขาออกไป
ครับ รู้สึกตัวไหมตอนทำเมาไหมหรือไง ไม่

เราจุดประสงค์เราคือจะพาแกไปไหน ไป

เคลียร์ในความที่เราเคยอยู่ด้วยกันแหละครับ
แล้วยังอยากคืนดีกับคุณป้าอยู่ไหมคะ?

ยังอยากกลับไปอยู่เดิม
เขาก็ตกลงกันแล้วครับ
ว่าเขาสัญญาว่าเขาจะอยู่ด้วยกันครับ
นี่เห็นไหมฮะคืออำนาจบอกผมพาไปเคลียร์ปัญหาหัวใจ
แล้วอดีตภรรยาบอกรับปากเลยว่าเดี๋ยวจะกลับมาคืนดีกันมาอยู่ด้วยกันก็เลยปล่อยตัวมา
แต่ป้าเงี่ยมเมื่อคืนนี้รอดมาได้บอกโอ้โห
ป้าเนี่ยก็ต้องรับปากไปก่อนนั่นแหละ
ไม่งั้นไม่รู้จะถูกทำอะไรบ้างอะเนาะ
ขู่บอกถ้าไม่อยู่ด้วยกันจะฆ่าให้ตาย

คือเมื่อวานลูกสาวก็บอกกับเราบอกใครจะไปอยู่ด้วยได้

ซ้อมขอเงินเอาไปซื้อยาบ้า
แล้วขอเลิกกี่รอบกี่รอบก็ตามมานะ

คือลูกสาวบอกว่านายอำนาจเนี่ยเขาขาดแม่เธอไม่ได้หรอกค่ะ
เพราะถ้าขาดแม่เธอเนี่ยก็ไม่รู้จะไปขอไปขู่เอาเงินจากใคร

นี่ฮะคือวันนี้ป้าเงี่ยมยังอ่อนเพลียอยู่เลยนะฮะ

นี่ดูตาเห็นไหมตรงคอนี่ก็มี

นี่เห็นไหมคอนี่คอนะฮะ
คือป้าเงี่ยมบอกจะเอาผิดกับอดีตสามีและไม่คืนดีนะฮะ
รับพฤติกรรมโมโหร้ายไม่ไหวแล้ว
โดยเฉพาะเรื่องการเสพยาแล้วเวลาเสพยาบ้าแล้วเกิดอาการหลอนด้วย
หลอนแล้วชอบทำร้ายเธอด้วย โอ้ย แยกกันอยู่ต่างคนต่างอยู่ ให้โอกาสให้เขาบอกว่าถ้านี่รู้จะปรับตัวคือให้ไปอยู่กับพี่สาว
ทำงานทำการกับเขาไม่ต้องมาอยู่ห่วงอะไรเราหรอก ถ้าเป็นแบบนี้ เราก็กลัวมันอะให้ให้ให้ทางนี้สาบานกับมันมันบอกว่าถ้าที่ที่หนีมาได้มันบอกว่า
ถ้ามึงไม่เอากูคืนนะมึงก็ตาย
ต่างคนต่างอยู่ซะ ผู้หญิงมีเยอะแยะทำไมถึงไม่ไปเอาว่าไม่เอาไม่ได้หรอกเพราะกูปักใจอยู่กับมึงแล้ว มึง มึงมึงพูดถ้ามึง มึงเลือกเอา
มึงจะเลือกถ้ามึงอยู่มึงให้กู
ตัดสินใจว่ามึงอยู่กับกูมึงคือรอดถ้ามึงไม่เอากูมึงก็ตาย
นี่ฮะป้าเงียมบอกพูดอย่างนี้ก็ต้องรับปากไปก่อนว่าจะอยู่ด้วย

โอ้โหบอกปักใจอยู่กับป้าเงี่ยมแล้วแต่ดูทำแต่ละอย่างเนี่ยฮะ
ถึงขั้นขู่ว่าถ้าไม่อยู่ด้วยกันก็ตายเลย
นะฮะ นี่ วันนี้ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปนะฮะไปตามเรื่องนี้ให้ต่อนะครับ
ใช่ค่ะคุณสุชาดาสิริคงนะคะลงพื้นที่ไป
ก็เห็นว่าตำรวจสพเมืองบุรีรำเนี่ยเรียกป้าเงี่ยม
แล้วก็พยานในเหตุการณ์มาสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
ซึ่งญาติญาติบอกเลยว่าจะเอาเรื่องในอำนาจให้ถึงที่สุด

เหงี่ยมก็ดูใจเย็นลงบ้างแล้วนะคะ
แต่ว่าไม่ได้เปิดเผยข้อมูลว่าสรุปแล้วเนี่ยที่ไปให้ปากคำเพิ่มเติมเนี่ย
มีการเจรจากลายเกลี่ยอะไรกันหรือเปล่า
ได้คุยกับนางธนพรนะคะลูกสาวคนโตของป้าเงี่ยมค่ะ
แกบอกว่ายังไงก็จะยืนยันว่าจะเอาผิดกับนายอำนาจให้ถึงที่สุด
เพราะมันไม่ใช่ครั้งแรกไงทำแบบนี้มาไม่รู้กี่ครั้งแล้ว
อยู่กินกันมาเนี่ยสิบแปดปีแม่ถูกทำร้ายนับครั้งไม่ถ้วน
แม่ก็ให้อภัยให้อภัยนะให้อภัยแล้วให้อภัยเล่าก็ยังเป็นเหมือนเดิม
จนกระทั่งสองปีก่อน นายอำนาจนะคะ
ขับรถโดยสารอยู่ในตัวเมืองบุรีรำ
แล้วคือต้องเสพยาบ้าเพื่อให้ขับรถได้ทั้งวัน
เสพยาจนหลอนจนขับไม่ไหวแล้วแล้วก็เริ่มทำร้ายแม่
คุณเขาเป็นอะไรนะเขาเป็นอาสาตำรวจเหรอ?
คือตอนนี้ตามข้อมูลเขาบอกเขาเป็นพวกตำรวจบ้านอาสาตำรวจอะไรของเขาประมาณอย่าง
ต้องตรวจสอบแล้วนะคะว่านี่เป็นนี่คืออาสาจริงไหมหรือยังไง
หรือตั้งตัวเองขึ้นมาเพราะอาการนี้น่าจะเป็นผู้ต้องหามากกว่าแล้ว
เสพยาขนาดนี้ครับลูกสาวยังเล่าอีกว่ากลางปีหกสามคือกลางปีที่แล้ว
นายอำนาจเนี่ยหลอนจัดเลยเอามีดไล่ฟันคอแม่หลอนยาบ้า
แม่เนี่ยหนีตายมาได้สภาพเนื้อตัวเนี่ยเปื้อนดินโครนไปหมดเลย
แม่ไม่ยอมเล่าให้ลูกฟังเพราะกลัวลูกเป็นห่วงแล้วแม่ก็ไม่เอาเรื่อง
ก็เลยเงียบหายไปอืมกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาต้นปีนี้ค่ะ
ทำร้ายแม่อีกจนแม่ต้องหนีไปอยู่กับลูกอีกคนนึงที่ปราจีนบุรี
อำนาจขู่ฆ่าตัวตาย ถ้าเหงี่ยมไม่กลับมาน่าจะฆ่าตัวตายแล้วนะ
แม่เลยต้องยอมกลับบ้านค่ะ จนกระทั่งมิถุนายนปีนี้
แม่ไปร่วมงานศพแล้วมีอาการคล้ายโดนของกลับมาบ้านมีอาการอ่อนเพลีย
ทำงานบ้านไม่ไหวแต่อำนาจหิวข้าวอะอำนาจหิวข้าว
อำนาจต้องมีข้าวกิน อืม โมโหทั้งด่าทั้งทอทั้งทุบตีแม่
แล้วลูกสาวแอบเอามือถือถ่ายไว้ได้ด้วย
ครับ แม่มันบอก แม่มันบอกว่าถ้ายายตายมันจะเผารถไปให้
เนี่ยค่ะอารวาสโวยวายนะคะ กันยายนปีนี้โอ้ยยังไม่หมดอีกแล้วคะเนี่ย
อำนาจหลอนยาค่ะหาว่าแม่เธอมีชู้
ทำร้ายทุบตีแม่จนลูกต้องพาแม่หนีออกจากบ้านไปอยู่ที่อื่น
มาหนึ่งเดือนสิงหาคมอำนาจมาบทโศก
ขอร้องบอกให้แม่กลับมาอยู่ด้วยกันสัญญาจะไม่ทำร้ายแม่อีกแล้ว
แล้วก็ทำอะค่ะจนแม่บอกไม่ไหวแล้วสิบแปดปีเลิกเถอะ
ถ้าเป็นทางนี้เลิกตั้งนานแล้วเนอะ
แต่แกเหมือนแกแกก็บอกว่าเป็นเวรกรรมมันไม่ใช่หรอกอยู่ที่ตัวแก
แกยังตัดเขาไม่ได้
แล้วก็บอกแล้วชาวบ้านก็บอกว่าความดีเขาไม่มีเลยนี่
ก็เลยบอกความดีของเขามีตรงไหนเลยถามเขากลับไป
แม่ก็บอกว่าเออเลิกซะ เป็นอย่างนี้น่ะ
ตัวแม่น่ะ จะช็อกตายก่อนก่อนที่ตาช้างจะตายอีกหรือว่าอย่างเงี้ย
แล้วสภาพตอนที่ว่าแกยังอยู่กับตาช้างน่ะ
หน้าตาแกแบบหมองน่ะเหมือนคนแบบคิดมากอะไรอย่างนี้
อืม ใช่ใช่

ป้าพัดเนี่ยเป็นญาติของป้าเงี่ยมเป็นญาติผู้พี่
ประพัดแกอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีแกบอกอุ้ยเงียบมันมาอยู่กับฉันได้สองเดือนแล้ว
หน้าตามันสดใสดีขึ้นเยอะกว่าตอนอยู่กับอำนาจอีก
ประพัดนี่คนในคลิปที่ใส่เสื้อคอกระเช้าสีเขียว
ใช่ตอนที่เดินผ่านแบบผ่านคลิปไปแล้วก็ไปเรียกห้ามแต่แกก็ทำอะไรมากไม่ได้นั่นแหละ

ซึ่งแกบอกนะว่าป้าไม่เคยเห็นกับตาหรอกนะว่าอำนาจมันทำร้ายทุบตีเหงี่ยมยังไงหรือเปล่า
แต่วันนั้นน่ะวันที่ล็อกกุญแจมือแล้วลากไปต่อหน้าต่อตาเนี่ย

ทำจริงแน่นอนหลอนยาแน่
นี่นี่ ป้าพัด นี่ ป้าพัด ไม่เคยเห็นมาตีกันนี่
เพิ่งแต่เห็นมาตีวันวันเมื่อวานนั่นแหละเมื่อวานก่อนนั่นแหละ ไม่พากันตกใจเหรอไม่เห็นกันต่อหน้าต่อตาแบบเนี้ย ตกใจ
จนตัวสั่นมาเลยเข้าหน้ามากินไม่ได้เลยเมื่อวาน กลัวกลัวมีดสงสัยจะเมายาหรอวะ ตาหมุนเลยเลยตาเด็ก
ไม่ฟังเสียงใครไม่ฟังเลยบอกว่าพอแล้วพอแล้วอย่าตีอย่าตียายบอก
มันก็ไม่หยุด ก็คือจะเอาให้ได้มันจะจะเอาให้ได้เลยลากมาเลย
ขาอยู่ทางนู้นหัวอยู่ทางนี้จับลากมาเลย

พี่ชายของนายอำนาจเขาบอกว่าโอ๊ยผมตกใจมากนะ
ไม่คิดเลยว่าน้องเนี่ยจะกล้าทำแบบนี้
เมื่อเช้าผมเพิ่งไปเยี่ยมน้องชายที่โรงพักมา

เขาบอกกับผมนะบอกว่า
ผมรักของผมอะพี่ผมอยากได้เมียผมคืน

เป็นเรื่องผัวเมียทะเลาะกันน่ะ มันไม่น่าใช่ ถ้าเป็นคำ มีการขู่ฆ่าหรืออะไรเงี้ยเรามองว่ามัน มันไม่น่าใช่ ถ้าเป็นคำนั้นจะไม่น่าใช่ ถ้าเขาฆ่า มันไม่ต้อง
ไปไกลขนาดนั้นไม่ต้องพาไป

จะเป็นคนตั้งใจจะฆ่านะ
ไม่ต้องไม่ต้องแต่คนมันไม่ใช่
มันคือปัญหาชีวิตน่ะ
มันก็ยังว่านะคนไม่เคย
คนไม่เคยถูกคุมขังก็ยังว่า
มันก็หงุดหงิดมันอะไรธรรมดา
มันเหมือนกับตื่นเต้นมันกลัวระหวาดระแวง

ก็พูดทำไมเองไม่น่าทำเลย
ว่าเออทำไปทำไมเรื่องนี้มันไม่ดี

เพราะกลัวไปมีผู้ชงผู้ชายคนอื่น
เขาก็อยากไปตามง้อนง้อให้กลับบ้านคืน

แต่ตามความเข้าใจที่เขาบอกว่าผัวเมียทะเลาะกัน

เหมือนเถียงกันไม่เข้าใจกัน

อันนี้ลักพาตัวกักขังหน่วงเหนียวทำร้ายร่างกายเลยไหมค

คือมันล็อกกุญแจมือลากถูลู่ถูกัง
ขึ้นมอเตอร์ไซค์หนีไปขู่
บอกว่าไม่อยู่ด้วยจะฆ่าให้ตาย
ลูกก็มีคลิปอัดเอาไว้อีกว่าแม่โดนทำร้าย
อันนี้ฉันไม่แน่ใจเหมือนกันว่าขอบเขตของคำว่า

คุณรัชพรเข้าใจได้ท่องแท้ดีมาก

คือพี่เปี๊ยกต้องคุยกับน้องชายพี่เปี๊ยกใหม่แล้วล่ะ อืม

นั่นน่ะสิ นี่คือมันทำร้ายเขาแล้วนะฮะ
ค่ะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนสพเมืองบุรีรำนะคะ
ตรวจปัสสาวะอำนาจแล้ว ไม่ต้องสืบค่ะ ครับ
ม่วงสนิทมีสารเสพติดนะคะก็แจ้งข้อหาเสพสารเสพติด
ส่วนข้อหาอื่นเดี๋ยวรอสอบปากคำป้าเงี่ยม
เสงี่ยมผู้เสียหายแล้วก็รอผลตรวจร่างกาย
จากโรงพยาบาลอีกทีนึงค่ะ
เพราะฝั่งนั้นเขายืนยันว่าเขาไม่ยอมความแน่นอน
ใช่แล้วเขาบอกเขาตกลงเรื่องแยกกันอยู่แล้วถูกไหม
ก็มันจะมีเรื่องพวกทำร้ายร่างกายอะไรพวกนี้ไงใช่ไหมอืม